ทุกผู้ชมครับแม่นี่ก็เล่นเอาระแวงกันเลยทีเดียว
รายเดอร์หนุ่มคนหนึ่งเขาเปิดเผยเรื่องราวแชร์ประสบการณ์ตรง
ลงในเพจกู้ขับไลน์แมนอ่านี่นะฮะ
เตือนภัยพวกเจ้าชู้ให้ระวังเพราะเคยถูกลูกค้าที่เป็นผู้หญิงสั่งอาหารช่วงตีหนึ่ง
ของวันที่แปดกันยายนรายเดอร์หนุ่มคนนี้บอกว่า
ปรากฏว่าพอไปถึงบ้านลูกค้าจริงเนี่ย คือบ้านหลังนั้นเขาไม่ได้มารับอาหารนะฮะ
แต่คนที่สั่งอาหารเนี่ยให้รายเดอร์เนี่ยถ่ายรูปรถคันหนึ่งที่กำลังตามหาส่งไปให้ดูหน่อย
รายเดอร์หนุ่มคนนี้นะฮะเปิดเผยเรื่องราวแบบนี้เล่นเอาขนลุกกันเลยทีเดียว
ขนลุกสู้เลยนะฮะบรรดาหนุ่มๆทั้งหลายเราก็เลยตามหาจนเจอนะฮะว่าเอ๊ะมีแบบ
รายเดอร์ให้แบบไปเป็นสายลับให้ด้วยเหรอคุณจินนะฮะคุณจินเป็นรายเดอร์อยู่แถว
ไซน้อยนนทบุรีนะครับ คุณจินบอกว่าคืนวันที่แปดกันยายนตอนตีหนึ่งกดรับออเดอร์
สั่งอาหารของผู้หญิงคนหนึ่งเป็นลูกค้า ตามที่ปักหมุดให้ไปส่ง
เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวบางใหญ่นะฮะในนนทบุรีลูกค้าปักหมุด
เอาไว้ ปรากฏว่า พอสั่งเสร็จปุ๊บ ได้อาหารปั๊บกำลังจะไปส่ง
แล้วดูให้หน่อย ว่ามีรถยนต์ป้ายทะเบียนนี้ไหม มีจอดที่หน้าบ้านหลังนี้ไหม
ถ้ามีเนี่ยช่วยถ่ายรูปส่งมาให้ดูหน่อย
คุณจินบอกว่าผมก็ไม่รู้นะว่าหลังนั้นคือบ้านเมียน้อยหรือเปล่า
แต่ลูกค้าเขาสั่งมาแล้วก็แม่ผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะเป็นแบบสายลับหรือว่าสอดแนมอะไร
เมื่อลูกค้ากดสั่งอาหารถูกต้องตามระเบียบ

แล้วประเด็นคือมีหรือเปล่าล่ะพี่อุ๋ยไอ้รถคันที่ว่านั้นน่ะ
มันดันมีอะสิ มันดันมีอะสินี่ไงทีเนี้ยจอดอยู่หน้าบ้านหลังนั้นเลย ก็นั่นน่ะ ค่ะ
คุณจินบอกไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็
ก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้า ค่ะ

ทีนี้ก็คือก็ต้องมีการติดต่อทักแชท คุยกับลูกค้าก่อนว่า
ยืนยันรับออเดอร์ไหมเขาก็คือยืนยันรับปกติที่ไม่ถึงนาที
อยู่ก็มี โทรเบอร์ส่วนตัวเข้ามาหาผม แต่คือพูด ประมาณว่า
พี่ อาอาหารไม่ต้องมาส่งให้หนูเอาเอาเก็บไว้ทานได้เลยแต่ขอ
วานให้ไปดูคนดูรถที่หนูบอกหน่อยแล้วก็เขาก็ให้รายละเอียดของเขามา
นี่ฮะ ทีแรกนึกว่ามีคุณจินคนเดียว คือพอคุณจินแชร์ ค่ะ
ประสบการณ์ไปเนี่ยนะฮะแล้วโพสต์นี้มีการแชร์กันต่อไปเนี่ยมี
รายเดอร์หลายคนก็บอกบอกเล่าประสบการณ์นะฮะเขาบอกว่าเจอ
เหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันนะจากคนที่สั่งอาหารแล้วก็ให้ไป
ดูแบบอ่าไปถึงบ้านหลังนี้นะส่ง แต่ความจริงแล้ว ไม่ไม่ได้ และ ที่มา
รับอาหารหรอก ให้ส่องให้ดูหน่อย มีวัตถุประสงค์อย่างอื่น
แอบแฝงอยู่ ชาวเน็ตก็เลยแซวบอกนี่บริการใหม่หรือเปล่า
ว่าบ้านหลังไหนเขาอะไรยังไงบ้าง